จากเกมเมื่อวานนี้นะครับที่มีภาพของธิติพันธ์พ่วงจันทร์และพีรดลฉ่ำรัศมีรวมถึงชนาธิปสงกระสินขึ้นรถพยาบาลหลังจบเกมเพื่อตรวจเช็คอาการ
ล่าสุดทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับยืนยันว่าทั้งสองรายจะไม่สามารถลงเล่นในเกมที่ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนอินโดนีเซียได้แน่นอนแล้ว
โดยธิติพันธ์นะครับมีอาการกล้ามเนื้อหลังฉีกขาดต้องพัก สองถึงสาม สัปดาห์
ขณะที่พีระดลฉ่ำรัศมีเป็นอาการเอ็นเข่าฉีกนะครับพักประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินนั้นไม่มีอาการบาดเจ็บและพร้อมลงเล่นในเกมที่จะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซีย
ทั้งนี้นะครับนิชิโนได้เรียกอานนท์อมรเลิศศักดิ์แนวรุกจากแบงคอกยูไนเต็ด
และพัชรพลอินทนีกองกลางจากเมืองทองอีกหนึ่งรายเข้ามาเสริมทีม
ซึ่งรายแรกฝึกซ้อมกับทีมอยู่แล้วส่วนอีกรายเป็นการเรียกกลับเข้ามา
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยชุดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
ก็ได้มีการแบ่งผู้เล่นออกเป็น สอง ชุด โดยชุดที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
มีการฟื้นฟูสภาพร่างกายภายในโรงแรมที่พัก
ส่วนผู้เล่นทั้งหมดที่เหลือออกไปทำการฝึกซ้อมแบบปิด
กับกุญซืออากิระนิชโนที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ก่อนที่จะปล่อยนักกีฬาให้กลับมาปล่อยนักกีฬานะครับและให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
โดยไทยจะมีกำหนดบินไปอินโดนีเซียในช่วงเช้าครับ
ส่วนเรื่องของการเตรียมทีมนะครับในเกมนัดถัดไปครับ
ซึ่งจะเจอกับอินโดนีเซียวันที่ สิบ กันยายนนี้นะครับ
กุญสือชาวญี่ปุ่นเปิดเผยแผนการเดินทางไปเยือนอินโดนีเซียว่า
จะเป็นเกมที่หนักอีกหนึ่งเกมของทีมชาติไทย
อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ต้องปรับแก้คือเรื่องของการจบสกอร์
ที่ยังคงต้องมีหลายจุดนะครับต้องปรับ
แต่ก็เชื่อว่าทีมไทยจะมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยครับ
決めてしまうような、えー、状況が、まあ、それを強く感じました。 ขณะที่ควันหลงหลังเกมนะครับมีสื่อเวียดนามสำนัก
ช่วยโค้ชไทยที่มีจังหวะกระทบกระทั่งกับทีมงาน
สตาฟโค้ชของเวียดนาม รวมไปถึงปาร์คฮังซอ เฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ด้วยนะครับ
สื่อสำนักดังกล่าวพาดหัวในเชิงว่า
ผู้ช่วยโค้ชไทยเป็นฝ่ายหาเรื่องแปลเป็นไทยได้ว่า
ไทยจ้างผู้ช่วยโค้ชมาเพื่อหาเรื่องปาร์คฮังซอนะครับ
อย่างไรก็ตามจากภาพถ่ายทอดสดจังหวะดังกล่าว
เป็นจังหวะที่นิชิโน่นะครับเข้าไปดูอาการของนักเตะเวียดนาม
ที่ล้มไปแบบไม่มีปี่มีขลุยเท่านั้นนะครับ
ก่อนที่ทีมงานของเวียดนามจะอารมณ์ร้อนใส่ผู้ช่วยโค้ชไทย
ซึ่งการพาดหัวดังกล่าวถือเป็นการกล่าวหาทีมชาติไทยพอสมควรนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรบานปลายนะครับ
ขณะที่การจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมฟุตบอลโลก สองพัน

เปิดบ้านเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรสนะครับที่ธรรมศาสตร์รังสิตวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
ล่าสุดบัตรเข้าชมการแข่งขันในล็อตแรกจำนวน เก้าพันหกร้อย ใบได้ถูกจำหน่ายหมดลงทุกที่นั่ง
ซึ่งในรอบนี้นะครับเปิดให้ผู้ที่ถือบัตรช้างศึกเมมเบอร์ได้จับจองก่อน
สำหรับแฟนฟุตบอลทั่วไปสามารถซื้อบัตรได้อีกครั้งวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะครับ
อีกจำนวนประมาณ เก้าพันหกร้อย ใบตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป

มีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์และ ไลน์ ไทยรัฐนะครับ
ผู้โชคดีครับจะได้รับเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยลิมิเต็ดพร้อมลายเซ็นจำนวน สี่ ท่านนะครับ
ได้แก่คุณนิพนธัญญาทิพย์จากจังหวัดสมุทรปราการ
คุณนัทพรวงมานาเลิศจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ

และคุณเกริกเกียรติพันธุนะครับจากสมุทรสาคร

แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อด้วยนะครับ
กิจกรรมต่อไปทางไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับ
ก่อนถึงแมชไทยเจออินโดนีเซียวันอังคารที่

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ซึ่งเกมที่เสมอเวียดนามก็ไม่ได้เสียหายนะครับ

คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ
พูดถึงเกมนัดต่อไปที่จะเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายนะครับ
หลังจากที่มาเลเซียบุกชนะอินโดนีเซียได้ สามต่อ สอง นะครับ
ล่าสุดทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประสานไปยังอินโดนีเซียนะครับ
เพื่อขอดูแผนรักษาความปลอดภัย
นี่แหละครับจังหวะปัญหานะครับ
ว่ากันว่านี่เป็นจังหวะที่เกิดขึ้นระหว่างเกมนะครับ
ทำให้เกมเมื่อวานนี้ล่าช้าต่อเวลาไปอีกหลายนาทีนะครับ
เหตุการณ์ก็มีการทำร้ายรวมทั้งคว่างปลาสิ่งของใส่แฟนฟุตบอลของมาเลเซีย
ทั้งระหว่างแล้วก็หลังจบเกมนะครับ

ล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ

จะประสานไปยังสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซีย
เพื่อร้องขอดูแผนการรักษาความปลอดภัย

สำหรับทั้งนักเตะและแฟนฟุตบอลไทย
อย่างไรก็ตามทางสมาคมของอินโดนะครับ

ฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ไม่นิ่งนอนใจ

เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกนะครับ

นะครับในเกมที่จะเจอกับไทยเลยหรือไม่นะครับ

จะต้องพิจารณาจากหลักฐานที่มีอยู่

ที่ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยก็มีความเป็นไปได้

ว่าจะมีบทลงโทษออกมาในช่วงใดครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับอีกไม่กี่วันสำหรับเกมนัดสองนะครับ

ที่กิโลล่าบุงกาโนเสนายันเดิมนะครับ

และเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ